บุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งกลุ่มเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุข
ก็เป็นกลุ่มแรกถือว่าเป็นด่านหน้าที่ต้องมีความเสี่ยง
กลุ่มนี้ก็จะมีการให้ไปฉีดวัคซีนก่อนนะฮะ
ในการที่จะป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้า
อีกหนึ่งกลุ่มที่ไปคืออสม.
สมเขาต้องไปคัดกรองคนต้องไปคุยกับคนเขาก็เสี่ยงเหมือนกัน
คุณป้าคนหนึ่งที่มรยองอายุก็เยอะแล้วหกสิบกว่า

สุดท้ายเล่าทั้งน้ำตาเลยมีอาการคล้ายกับอำมพลึกอมภาษณ์ครึ่งซีก
คือแขนขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงทำอะไรก็ไม่ปกติเหมือนคนอื่นเขา
คุณป้ากลัวว่าคุณป้าจะแบบจะเป็นอะไรไปนะฮะคุณผู้ชมไปฟัง
หลังจากทีมข่าวเราทราบเรื่องเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปถามเจ้าตัว
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะฮะตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
คุณป้าเนี่ยชื่อว่าคุณป้ากัญญาถนอมมิตรเป็นอสมวัยหกสิบสามปีแล้ว
คุณป้าเล่าไปก็ร้องไห้น้ำตาไหลไปบอกว่าสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
คุณป้ากับเพื่อนอสมสามคนต้องไปรับการฉีดวัคซีนเข็มแรก
ก็เป็นโคต้าของบุคลากรนะครับต้องทำหน้าที่เป็นหน้าด่านในการไปเจอ
คนใครกลับมาในพื้นที่คุณป้าต้องไปถามข้อมูลไปคัดกรองคน
ดูแลคนป่วยโควิดต่างหลังจากฉีดไปตอนแรกเนี่ยไม่มีอาการอะไร
แต่พออีกวันนึงถัดมาเฮ้ยทำไมแขนขาคุณป้าอ่อนแรงเฮ้ยทำไมมันเจ็บแป๊บ
หน้าอกด้านซ้ายเฮ้ยทำไมคุณป้าเหนื่อยหอบหายใจไม่ค่อยออกหายใจไม่ทั่วท้อง
ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลนะฮะแล้วคุณหมอก็มีการตรวจเลือดให้แล้วก็ให้น้ำเกลือ
แล้วเสร็จปุ๊บคุณหมอก็ให้กลับมาที่บ้าน ผ่านมาจนถึงตอนนี้เจ็ดวันแล้ว
อาการก็ไม่ดีขึ้นซ้ำยังหนักกว่าเดิมทำงานก็ไม่ได้เหนื่อยมากเลย
ร่างกายซีกขวาเนี่ยมันชาไปแล้วเหมือนเป็นอัมพาตครึ่งซีกไปอะครับตอนนี้รู้สึกท้อเสียใจนะคิดว่าตัวเองเนี่ย คิดผิดหรือเปล่าที่ไปฉีดวัคซีนอันเนี้ย ถามว่าย้อนเวลาได้
คุณป้าจะไม่ฉีด คุณป้าจะไม่ฉีดเลยนะคุณป้าบอกว่า คือไม่อยากจะบอกเลยอะ นี่ไง
ขอตายเพราะโควิดดีกว่ามาทรมานแบบนี้ ดูน้ำตาของคุณป้าสิคะ
นี่ไงพอมันมีเสียงสะท้อนออกมาแบบนี้สำหรับคนที่ฉีดจริงนะครับ
กลายเป็นว่าไอ้ความหวังที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยไอ้วัคซีนที่คุณป้าฉีดไปเนี่ย

ใช่หลายคนต้องมาทุกข์ทรมานกับอาการผลข้างเคียง
เราถึงฝากบอกไปยังหน่วยงานต่างของรัฐว่า

ว่าคนกลุ่มไหนไม่ควรฉีด

จะได้ป้องกันเอาไว้ก่อนต่างนานา

ถ้าย้อนได้จะฉีดไหม คิดไป ไม่ฉีด ย้อนได้ไม่ฉีด ไม่ฉีด ทำจะตายเพราะโควิด
ก็ให้มันตายมันทรมานแต่ทำอะไรนอนกัน
เหนื่อย เดินไปก็ต้องระวังมันจะล้ม เรามี
มีปัญญาที่จะไปเรียกร้องอะไรเข้าใจไหม
เราถึงโพสต์ว่าทุกคนคิดให้ดี
ก่อนที่จะไปฉีดถ้าคนไม่แพ้
คือไม่เป็นไรแต่ถ้าแป้แบบเราเนี่ยมัน
โดยงานด้านสาธารณสุขนะฮะรีบเก็บข้อมูลเหล่านี้
แล้วก็ออกมาชี้แจงว่ากลุ่มไหนควรฉีดกลุ่มไหนไม่ควรฉีด
ก่อนที่จะมีคนเป็นอะไรไปนะครับ
แต่ว่าเพื่อความชัดเจนครับทีมข่าวเราก็สอบถามไปยังนายแพทย์ประเสริฐ
ทองสดายุนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลบ้านค่ายที่มรยอง
ท่านก็บอกว่าในกรณีนี้เนี่ยนะทางแพทย์ก็มีการพูดคุยกับลูกของคุณป้ากัญญาแล้ว
วันที่ป้าไปรับการรักษาอาการที่โรงพยาบาลลูกก็บอกว่า
คุณป้ามีอาการอ่อนเพลียเป็นทุนเดิมอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนรับการฉีดวัคซีนนะ
แล้วก็จากการตรวจอาการทางระบบประสาทก็พบว่ามีความผิดปกติทางเลือดหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ผลออกมาเนี่ยทางผลทางเลือดเองก็ปกติดีดังนั้นจึงคาดว่าอาการที่เกิดขึ้น
น่าจะเกิดจากภาวะเครียดจากการรับวัคซีนอันนี้คุณหมอบอกนะครับ
เท็จอย่างไรเดี๋ยวรอการตรวจเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามนะครับ
เรื่องนี้อยากจะให้คุณหมอลงไปตรวจสอบดูแลอาการคุณป้าอีกครั้งหนึ่งอย่างใกล้ชิด
ว่ามันเกิดจากความเครียดของคุณป้าเองจริงหรือมันมีผลกับริ่มเลือดที่มันแข็งตัวหรือเปล่า
ทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนขึ้นมาหรือเปล่าหรือคุณป้าก็อายุเยอะเองด้วยหรือเปล่า
หรืออย่างไรเพื่อให้มันเข้าใจอย่างถูกต้องถ่องแท้แล้วก็ป้องกันไม่ให้มีคนแพ้จนเสียชีวิตเนาะ
เหตุผลที่คุณหมอให้กับคุณป้าว่าเกิดจากคุณป้าเครียดก่อนแล้วก็ไปฉีดวัคซีน
เหมือนกับเหตุผลที่คุณหมอให้กับกรณีที่เจ้าหน้าที่ที่ระยองจำได้ไหมคะแล้วก็ลำปาง

แล้วส่วนใหญ่คนที่มีอาการเครียดภาวะเครียดแล้วไปฉีดวัคซีนส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะคะ
คุณหมอบอกแบบนี้แต่ว่าจริงหรือเปล่าเป็นสาเหตุใช่จริงหรือเปล่าต้องตรวจสอบ
หมายความว่าก่อนฉีดต้องมีการซักประวัติใช่ไหม

ว่าคุณเครียดหรือเปล่าถ้าเกิดเครียดก็ไม่ต้องให้ฉีดหรือเปล่า

ถ้าอย่างนั้นถ้าก๊อฟพูดถึงกรณีการซักประวัติฉะนั้นคนที่รู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัวเนี่ย
ต้องบอกให้ละเอียดนะแต่ผมว่าก็มีอีกหลายคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัว
จริงพี่เบิร์ตบางคนไม่เคยเจอหมอเลย
ไม่เคยตรวจเพราะว่าไม่เคยป่วยแต่จริงโรคมันอยู่ข้างใน
อันนี้มันก็ มันก็เป็นภาวะหนึ่งนะ
ไม่รู้จะ หาสาเหตุยังไงเหมือนกัน นะ นั่นน่ะสิฮะ